เราดูข่าวที่น่ารักข่าวนี้กันหน่อยค่ะคุณผู้ชม

กรอนสุนทรผู้จากเรื่องสุดสาคร

ตอนที่ฤษีสอนสุสาครที่บอกว่าอย่า

มันแสนสุดลึกล้ำเหลือกำหนด

จำไม่ได้แต่ก็เดี๋ยวนี้ก็ถ้าท่องได้ก็ท่องได้ไม่จบ
น่าจะเป็นตอนที่เรียนเรียนแล้วเข้าโรงเรียนแล้วเราถึงได้ท่องกัน
จะให้คุณผู้ชมได้ดูน้องจัสมินนะคะ
น้องจัสมินอายุสองขวบท่องกรอนบทนี้ได้แล้วค่ะ
แล้วสอนว่าอย่าไว้ใจมนุษย์มันแสนสุดลึกล้ำเหลือกำหนดถึงเถาวัลย์พัน

น เสียงลือเสียงเล่าอ้า อันใดพี่เอ่ย เสียง
ย่ำยอยศใครชั่ว สองเขือเพียบไหลลืมตื่นลืมพี่ สองพี่คิดเองอ้าอยากได้ถามเผื่อ โอ้โห ไม่ธรรมดา โอ้โหเดี๋ยวขอ
ปรบมือ สุดยอดจริงๆ กี่ขวบนะ สองขวบ โอ้โ ฮค่ะ สองขวบ
คุณผู้ชมฟังดีดีนะ คำควบคำกล้ำช็อตชัดนะเนี่ย โอ้โห
สองขวบเราทำอะไรกันอยู่คุณนัทพงศ์ ดิฉันยัง โอ้โห ไม่กล้าตอบออกทีวีเลยนะ
นึกถึงตัวเองแล้วก็ยังนึกไม่ออกเลยว่าทำอะไรอยู่สองขวบเนี่ย
ค่ะคือพอลงไปในโลกออนไลน์นะว่าคนฮือฮากันมากเลยทีเดียวนะคะ
นวลจันทร์นะคะคุณพ่อบอกว่าลาออกจากงานแล้วมาเลี้ยงน้องเองค่ะ
แล้วคุณพ่อเลี้ยงแบบคุณพ่อบอกว่าเลี้ยงแบบอนาล็อกมากที่สุด
ก็คือไม่ได้ดูทีวีไม่ได้เล่นมือถือ

น้องก็ใกล้ชิดกับตัวหนังสือจับหนังสือมาตั้งแต่อยู่ในท้องเออไม่ใช่

กับหนังสือมาตั้งแต่อยู่ในท้องนะคะ
บทกลอนที่คุณผู้ชมได้ฟังเนี่ยน้องจริง
จริงแล้วน้องท่องได้ตั้งแต่หนึ่งขวบสิบเอ็ดเดือนนะ
คุณพ่อท่องให้ฟังก่อนนอนเป็นประจำทุกคืนเลย
แล้วคุณพ่อบอกว่าน้องจะใช้เวลาในการจำหนังสือนิทาน

ทุกวันนี้น้องใช้เวลาเพียงสี่วันจำได้ทั้งเล่มแล้ว
ค่ะกไก่ถึงฮอนกฮูกเนี่ย
น้องท่องได้ตั้งแต่หนึ่งขวบสิบเดือนแล้วค่ะ
แล้วน้องก็ไม่ได้ดูทีวีไม่ได้เล่นมือถือ
ด้วยความที่พอผมไม่ได้เล่นไม่ได้เปิดทีวีให้น้องดูไม่เล่นมือถือใช่ไหมครับ
ผมก็จะอ่านหนังสือให้น้องฟังวันละยี่สิบกว่าเล่มใช่ไหมครับ

เขาเล่นปกติครับคือแต่ว่า
ชีวิตเขาจะรู้สึกว่ามันหนังสือคือชีวิตเขา
คือเราปล่อยไปเล่นเขาไม่ได้สักสิบยี่สิบนาที

เราก็เหนื่อยบางทีมันเหนื่อยบางทีอ่านจนรู้สึกว่าตัวเองเป็นโควิด

เขาจะต้องให้เราอ่านเพื่อเขาจะต้องจำให้ได้
ถ้าเมื่อไหร่ที่เขาจำได้เขาจะไม่มากวนเรา

นี่แหละค่ะคุณพ่อให้น้องอยู่ใกล้ชิดกับหนังสือ